คุณผู้ชมคะสวนสนุกดิสนีย์แลนด์ที่เซี่ยงไฮ้ของจีน
เขาจะเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการ สิบหก มิถุนายนนี้
ดังนั้นช่วงนี้เขาทดลองเปิดให้บริการกันก่อน
ก็เลยมีกิจกรรมหลายอย่างที่น่าสนใจนะคะ
มีโดนัลดักค่ะเข้ามาร่ายรำตามวัฒนธรรมของจีน

เสื้อคอจีนด้วยนะจ๊ะเขาเรียกว่าชุดถังจวง
แล้วเขาก็ร่ายรำที่เรียกว่าไถจี
นี่แหละค่ะผสมผสานกันนะ

เขาบอกว่านักท่องเที่ยวไปพบปะกับตัวการ์ตูนดิสนี่ชื่อดังได้

ตอนนี้เขาทดลองเปิดให้บริการสวนสนุกดิสนีย์แลนด์ที่เซี่ยงไฮ้นะคะ
เปิดจริงคือสิบหกมิถุนายน
ช่วงนี้ก็เลยมีกิจกรรมหลายอย่างมากมายเลยค่ะ
เขามีการนำตัวการ์ตูนดิสนี่ สิบสอง ตัว
เขาคัดสรรมาให้ตรงกับสัตว์ประจำนักสัตว์ของจีน
ประดับอยู่บนกำแพงตลอดแนวทางเดินแบบนี้ค่ะ
แล้วก็ตกแต่งปราสาทด้วยดอกโบตัน

ก็เอาใจคนในท้องถิ่นนะคะ